ทีนี้ความเคลื่อนไหวของครูปรีชาวันนี้เนี่ย
ครูปรีชาเขายังอารมณ์ดีนะคะคุณผู้ชม

ไม่กลัวเลยไม่เครียดเลยฝันดีด้วย

ฝันว่าแบบทำผมทรงใหม่ตัดผมแล้วมีผมเต็มหัวด้วย

ปกติอาจารย์ครูปีชาจะผมน้อยหน่อย
ใช่แล้วคนก็แซวครูปีชาในโลกโซเทียลไง
ครูปีชาจะเป็นยังไงก็มีผมอยู่ข้างเสมอ
คือมีผมข้างตรงกลางไม่มีครูหนูขอโทษนะ

ครูก็เลยเอามุกนี้ล่ะมาตอบคำถามสื่อมวลชน

วันนี้ก็ไปสอนหนังสือปกตินะคะที่โรงเรียน
ช่วงเย็นหลังเลิกเรียนก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ

ฝนตกด้วยก็ยังให้สัมภาษณ์อยู่
ครูบอกว่าตอนนี้ก็ยังคงมั่นใจ
ยืนยันว่าตัวเองเป็นเจ้าของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทจริง
ส่วนที่มีกระแสข่าวมาอีกแล้ว
วันซ้อนว่าจะมีการออกหมายจับครูปรีชา

ก็ยังไปสอนหนังสือตามปกตินะคะ

ฝันว่าอาบน้ำนี่ตัดผมทรงใหม่
เป็นทรงที่มีผมทั้งหัวเลย
ไม่ได้แค่มีผมอยู่ข้างนี่นะคะ
ก็เป็นมุกของครูปรีชาเขานะคะ
ก็ครูบอกว่าฝันครั้งนี้เป็นเรื่องดี
เชื่อว่าความจริงก็คือความจริงค่ะ

เชื่อมั่นในความจริงแล้วก็เชื่อมั่นในความดีครับ

เมื่อคืนฝันดีมากครับ ฝันว่าตัดผมครับ แล้วก็อาบน้ำหมดเคราะห์หมดโศกครับ ฝันยังไงคะ
ก็จะไม่มีผมข้างแล้ว

ครูค่ะแหม
ครูก็ แซวตัวเอง แซวตัวเอง

ก็จะเห็นครูปรีชาในชุดลูกเสือนี่
ก็ฝันว่ามีผมทั้งหัวเลยนะคะ

ไม่ได้มีตำรวจอะไรมาติดต่อครูวันนี้นะคะ

เพราะคิดว่าถ้ามีหมายจับจริง

อยากให้หมวดจรูนก็ได้พิสูจน์ตัวเองเหมือนกัน
ที่สำคัญตอนนี้มีพยานบุคคลเพิ่มเติม

ฟังเสียงครูปรีชาอีกสักทีนึงค่ะ

ยังไม่ทราบเลยครับว่าซื้อลอตเตอรี่จากไหน

เนี่ยมีจริงแล้ว
เราซื้อมีเจ้าของมีที่มาที่ไป
อันแรกเนี่ยก็คือมั่นใจในสิ่งที่
เราทำลอตเตอรี่ตกจริง

เมื่อทำลอตเตอรี่ตกจริงๆเนี่ย
เรารับลอตเตอรี่มาแล้วแล้วตกจริงเนี่ย

นั่นก็หมายความว่าเขาต้องมีการเก็บได้แน่นอน

และครูปรีชาก็โชว์จดหมายเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

บอกว่ายังคงเชื่อมั่นในตัวครู
แล้วก็มีพระอธิการเทวกฤษวรัชโย
เจ้าอาวาสวัดหนองชโดอำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
นำรูปหล่อสมเด็จพระนเรสวนมหาราช

ตั้งแต่เช้าไปสอนหนังสือจนโรงเรียนเลิกนะฮะ

มีการมองไปทางครูปรีชาเนี่ยเยอะ
นะครับเพราะว่ามีกระแสข่าวว่าอาจจะมีหมายจับ
ตำรวจอาจจะเอาหมายจับไปให้ที่บ้าน

คือดูกันไม่คลาดสายตาเลยนะฮะ
ทั้งที่การแถลงข่าวต้องรอพรุ่งนี้นะครับ